คุณผู้ชมค่ะมาดูกันต่อที่สาวคนนี้บ้างดีกว่านะคะ
คริสหอวังค่ะตอนนี้นะก็มีลุ้นนะคะว่าเออ
คบกับใครแล้วหรือยังแต่ว่าไม่ยอมเปิดตัวสักที
อันนี้เป็นภาพที่เขาไปเซอร์ไพรส์กันถึงที่ฮอกไกโดนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ผ่านสื่ออย่างเป็นทางการสักทีแม้จะมีชาวเน็ตเปิดวาร์ปมาบ้างว่า
ชื่อเสียงเรียงนามรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร
แต่สำหรับสาวคริสค่ะก็ยังอุบเงียบอยู่นะ
ฝั่งเพื่อนค่ะก็ไม่มีหลุดเลยสักนิดนะแหมรักกันดีเหลือเกินนะคะ
ไม่รู้มีการกำชับในแก๊งหรือเปล่าว่าห้ามปล่อยโป๊กันนะจ๊ะพวกเรา
ฟังจากสาวคริสกันหน่อยจ้า
แต่จริงๆก็ถ่ายรูปนะแต่เพียงแค่อาจจะไม่ได้โพสต์ public ค่ะค่ะ ครั้งนี้เรา save save เยอะขึ้นเลย ก็ไว้ไว้แบบไว้นานๆไปมันก็คงค่อยๆค่อยๆออกมา เองค่ะมี การแบบว่าบอกเลยห้ามหลุดนะแก ไม่มีไม่มีไม่มีไม่มีค่ะธรรมชาติธรรมชาติ
ไม่ต้องทดสอบค่ะคือจริงคริสว่า
อยู่กันให้ดีทุกวันให้มันมีความสุข
เราก็อยากรักษาของเราให้มันดีที่สุดนะคะ โอ้ยไม่มีปล่อยโป๊ะนะจ๊ะ เพราะว่าคุณเมย์พิชญ์นาฏเนี่ยก็เป็นคนถ่ายคลิปเองเลยนะคะ มาให้เพื่อนๆให้พวกเราเนี่ยได้รู้กันนะคะ โอ้ยอย่าเขินเลย เปิดสักทีเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเขาพร้อม